กับเหตุการณ์นี้เลยคุณผู้ชมค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเป็นเรื่องราวอัศจรรย์ใจ เพราะนอกจากเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยจะส่งให้น้องการทัศนะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว ล่าสุดค่ะน้องการเนี่ยนะสามารถขอพรท่องคาถาหลวงพ่อกวย เพื่อที่จะหยุดฝนได้ด้วย อืมค่ะ ค่ะ
จริงเหรอ จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เรามีคลิปนี้ให้คุณผู้ชมดูกันค่ะ

เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าน้องการเนี่ยเขาไหว้ขอพรแล้วก็มีการท่องคาถาไปปรากฏว่าหลังจากที่ท่องเสร็จฝนหยุด
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออะคุณผู้ชมค่ะหยุดจริงๆนะย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เป็นความศรัทธาของน้องการทัศนะที่เขามีต่อหลวงพ่อกลวย
อนพ่อกลวยช่วยดนให้คนรักคนเมตตาจนโด่งดังเพลงเนี่ยตอนนี้ทะลุแปดสิบสี่ล้านวิวแล้วอีกนิดเดียวจะร้อยล้านวิวแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดสวดคาถาตัดฝนของหลวงพ่อกลวยเพราะว่าฝนเนี่ยตกกลางกองถ่ายไง

ฝนหยุดเลยอะอืมแล้วต้องบอกว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหลือเชื่อเหมือนกัน
คุณผู้ชมสังเกตดีนะตอนน้องการเดินออกมาจากอาคารเนี่ย
ทีมงานยังต้องกางร่มออกมาให้เพราะว่าฝนมันยังตกอยู่ อะ ลม ก็แรงด้วย
ใช่ค่ะคือเรียกว่าสภาพอากาศทั้งลมทั้งฝนกระหน่ำเลยแหละ
น้องการก็เลยเริ่มจุดทูปสิบสี่ดอกเปิดบทสวดจากมือถือ
คนที่ยืนพนมมืออยู่ไกลคุณผู้ชมเห็นไหมด้านหลังนู้นเสื้อสีขาวนั่นน่ะ
คนนั้นคือพี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่นะคือสองคนนี้เขากำลังจะมีผลงานร่วมกัน
เขากำลังจะมามีผลงานเพลงฟิเจอร์ริ่งกัน แล้วพอน้องการสวดเสร็จ
ปักทูบลงไปที่โคนต้นไม้ไอ้เราที่ได้ยินเสียงลมพึ่มพำพึ่มพำอยู่ในคลิปอะคุณผู้ชม
มันอันตฐานหายไปหมดเลยอืม
ฝนที่โปรยปลายลงมาก็หยุดไปเลยอะโอ้จนน้องคนที่อัดคลิปร้องเสียงหลงเลยบอกเฮ้ย
หยุดแล้วอะ น้องการโพสต์คลิปเหตุการณ์นี้ลงทั้งติ๊กต๊อกลงทั้งเฟซบุ๊ก
บอกว่าตัวเองเนี่ยนะไม่ใช่ผู้วิเศษแค่เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์
พ่อกวยเสกมีหรือจะไม่ขลังอ่าแฟนคลับเห็นแบบนี้ก็เข้ามาสาธุกันยกใหญ่
บอกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าสิทธิ์มีครูครูช่วยบันดาลให้งานราบรื่น
เอาจริงนะเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นไม่บ่อยหรอก
คือถ้าบอกว่าเอออยู่เดินออกมากำลังจะมาปักทูบยังไม่ทันได้ปัก
ฝนหยุดอันนี้เข้าใจได้แต่เนี่ยเขาสวดสวดเสร็จปุ๊บปักทูบลงไป
ฝนหยุดน่ะ เห็นมีในคอมเมนต์เขาบอกว่าเวลาเขาเปิดร้านค้าขายนะ
คอมเมนต์เมื่อสักครู่เขาบอกว่าเปิดเพลงหลวงพ่อกลวย
ขายของดิบดีเลยอะอันนี้ก็ความเชื่อ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ
คุณผู้ชมบางทีอาจจะเป็นช่วงจังหวะพอดิบพอดีของธรรมชาติจัดสรรมาก็ได้
แต่ว่าความเชื่อที่แบบว่าคนเคารพสัทธาหลวงพ่อกลวยเขาก็คิดว่าบารมีของท่านเนี่ย
คุ้มครองแล้วก็ทำให้ปัดเป่าทุกอย่างไป ให้งานราบรื่น